หมอปลาบุกสำนักสงฆ์กินฉี่
ไม่ใช่ดื่มเฉพาะปัสสาวะนะครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็ไปเจอศพปริศนาสิบเอ็ดศพด้วยกัน
เราต้องตามแล้วล่ะเพราะวันนี้หมอปลาหมอปลาเนี่ยนะฮะ
ไปที่สำนักทรงแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายภูมิ

ไปถึงปั๊บเพราะว่าได้รับการร้องเรียนบอกว่า
มีญาติของผู้สูงอายุหลอกให้เข้ารัฐธิประหลาด
ประหลาดแหละให้ดื่มปัสสาวะเนี่ย

มีเสมหะและสิ่งปฏิกูลของบุคคลที่อ้างว่า

พระบิดานี่อยู่สูงกว่าพระพุทธเจ้ากับพระเยซูอีกนะ

รวมถึงศาสดาทุกพระองค์
แล้วเขาเนี่ยเป็นคนสร้างโลกใบนี้

วันนี้หมอปลาไปกับภรรยาของเขา
ไปกับทนายความและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่
รวมถึงญาติของผู้สูงอายุที่เข้ามาร้องเรียนว่าถูกหลอก
ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในหมู่บ้านสมุนไพรวังธรรมหมู่หนึ่ง
ตำบลดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
นางสาวเจนจีราสุวรรณอายุห้าสิบ

หลังจากคุณยายน้อยแดนคำสาร
อายุแปดสิบปีเป็นคุณแม่ของเธอนี่แหละ
ถูกหลานสะพ้ายชักชวนมาที่สำนักสงฆ์นี้

มีพฤติกรรมที่แปลกไปยังไงล่ะครับแปลกอะ
ต้องการให้หมอปลาช่วยตรวจสอบให้หน่อย
ช่วยเหลือแม่หน่อยเอาตัวแม่เธอกลับมา
เธออ้างว่าถูกแม่สั่งห้ามกลับบ้าน
ไม่งั้นจะตัดขาดจากลูกจากหลานนะ
หมอปลาไปถึงครับบรรดาลูกศิษย์ต่างแตกตื่นตกใจ

ถ้าหมอปลาน่าจะมีเรื่องไม่ดีนะครับ

เข้ามากอดแขนแล้วก็ดึงหมอปลาไปหาพระบิดาก่อน
โดยบอกว่าไม่ต้องแวะที่ไหนนะ
เพราะว่าบุคคลที่จะเข้ามาต้องรายงานให้พระบิดาได้ทราบ
จากนั้นก็มีจังหวะที่หมอปลาถูกลูกศิษย์เป็นผู้หญิงนะ
กระชากแขนแล้วมีปากเสียงกันครับ

พี่พี่พี่พี่พี่ดึง ทำไมครับ จะทำร้ายผมนะ ทำไม

ไม่มันจะฟ้องนะฟ้องมันก็จะทำร้าย

ต้องไปถามพระบิดาค่ะ
ไม่เดี๋ยวคุณมีความผิดนะถ้าคุณไม่

จำหน้าไปนะคนนี้ โอ้ยก่อนที่ซื้อกับ

เหมือนไม่พอไม่พอใจ

เมื่อกี้ผมเฉง้อหาพี่น้ำฟ้าเลย

นะฮะเอาสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย
มีเจ้าสำนักชื่อว่านายนาธีหรือนายโจเซฟ

ใช่ครับเป็นบีดาของศาสดาทุกศาสนานี่ฮะนี่ฮะ

รักษาอาการเจ็บป่วยให้กับทุกคนได้

ปัสสาวะอุจจาระเสมหะก้นบุหรี่
ซึ่งทุกคนพร้อมใจกัน
เรียกสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเรียกว่าพระโอสถ

ป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้าได้ด้วยนะครับ

ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
ดูนะทำใจดีนะ

สักการะหลุมปัสสาวะและอุจจาระ
ของบุคคลที่เรียกว่าพระบิดาครับ
ด้วยท่าทางที่ถูกกำหนดขึ้น
คือมันต่างจากการกราบแบบเบนจางคประดิษฐ์
ของศาสนาพุทธนะครับ

คุณถึงกับต้องกลืนน้ำลายเลยเหรอคะ?
ดื่มน้ำปัสสาวะครับ
แล้วก็เอาช้อนตักสิ่งปฏิกูล
มาถูมาแตะตามใบหน้า
ทุกคนเชื่อว่าทำแบบนี้แหละแล้วจะหายโรคหายภัยไข้เจ็บ
กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตรงนี้ใครลบหลู่ไม่ได้นะคะ พี่กินเข้าไปเลยเหรอ

ได้ได้ ต้นไม้ต้นละหลายหมื่นหลายแสนนะครับที่
กินยังไงครับ เอาลิ้นแตะลงไปในน้ำเหรอ อืม จุ่มดูดกินเลยค่ะ แล้วมัน
ไม่มีเหลือเพราะพวกเรากินทุกวัน ตักต้องตักลง แล้วกินแล้วรู้สึกยังไงพี่ ก็รู้สึก
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ

แต่คนจิตไม่ดีเท่านั้นค่ะที่จะได้กลิ่นพระองค์
มีน่าล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนผมมาถึงสถานี

พี่จะเล่าข่าวนี้ได้ไหมตอนนี้พวกหนูจะอ้วกกันหมดแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากเห็นภาพดังกล่าวนะฮะ
นางสาวเจนจิลาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าทุกคนในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้

จากบุคคลที่อ้างตัวเป็นพระบิดานั่นน่ะไม่ยอมให้ทุกคนกลับบ้านนะ

ส่วนพฤติกรรมแปลกนอกจากกินสิ่งปฏิกูลแล้วนะครับ
มีท่าสักการะแบบแปลกคือทุกคนห้ามมองหน้าพระบิดานะ
ผู้หญิงที่เข้าไปต้องสวมผ้าถุงยาวคลุมเข่า
ผู้ชายต้องนุ่งกางเกงขายาวและถอดรองเท้า
เพื่อเป็นการให้เกียรติพระบิดาอีกด้วย
เหนือจากการนำสิ่งปฏิกูลมาดื่มกินทาตามร่างกายเพื่อรักษาโรคแล้ว
ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ยังพบศพ
ถูกเก็บรักษาไว้อีกสิบเอ็ดศพครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อหมอปลาแล้วก็คณะเข้าไปตรวจสอบ
ทราบว่าเป็นศพของลูกศิษย์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม

สอบถามได้ข้อมูลว่าเป็นคำสั่งของพระบิดา
ไม่ยอมให้นำศพส่งคืนญาติ
เพราะถือว่าเข้ามาถือศีลแล้ว
เท่ากับว่าเป็นการถวายตัวต่อพระบิดาแล้ว

นางสาวเจนจิลาร้องเรียนไปยังหมอปลา
แล้วก็แจ้งบอกว่าแม่ของเธอสั่งเสียไว้นะ
ถวายร่างให้กับพระบิดาแล้ว
ไม่ต้องมาเอาร่างของแม่กลับไปนะ
ทีมข่าวสอบถามคุณยายครับว่าทำไมถึงไม่ยอมกลับบ้านไปหาลูกไปหาหลานนะยายคำตอบของท่านทำให้ลูกสาวถึงกับอึ้ง
เพราะว่าท่านบอกพอใจที่อยู่กับพระบิดา
ส่วนตัวคือหมดห่วงทุกอย่างแล้วครับ
หยังก็ยังบอกว่าบ่ให้ห่วงอยู่ เอ้าก็แม่

อยากรู้เนาะพากลับบ้าน เป็นห่วงแต่มาอยู่ดีกินดีแล้วอยู่นี่บ่ได้มาเป็นขี้ข้าผู้ใดเด้อ

มาอยู่น้ำพระบิดามันอบอุ่นมันดีแล้ว
ที่ให้ย้ายไปซะอยู่ปุ่นย้ายบ่ไป
ตายลูกก็ยังมาติดตายน้ำพระบิดาว่าอ้างที่แล้ว

ก็คือว่าคุณยายกลับไปบ้านเที่ยวนึง
คุณยายบอกว่าสิมาหาคำเก่าคำแมนบอ หาคำเก่าค
เมื่อตรวจสอบนะครับในสถานที่เก็บศพนะฮะ

โรงแก้วสีขาวเขียนว่านางวัน

อ่าแล้วก็มีดอกไม้ตั้งไว้

โรงศพของแม่ของพระบิดา ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเตียงนอนของพระบิดา
มีโรงศพของลูกศิษย์สามโลงโรงศพของเด็กทารกหนึ่งโลงนะครับ
ลักษณะของโรงศพจะเจาะระบายน้ำ จะเจาะระบายน้ำเหลืองออกมาด้วย
จากนั้นก็เข้าไปยืนใกล้ก็เหม็นตลบอบอวนออกมาครับ
นายมานะชัยงามดีอายุสี่สิบห้าปีหนึ่งในผู้ปฏิบัติธรรมพาทีมข่าวไปดูความเป็นอยู่ของ เขา
แล้วก็โรงศพพบว่าในพื้นที่ทั้งหมดมีสิบเอ็ดศพครับ
ทุกศพนำมาตั้งไว้ญาติยินยอมแล้วก็มีใบ มรณบัตรถูกต้องนะครับ
ตามกฎหมายโดยญาติของบางศพก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ด้วย
ส่วนการบรรจุศพนะครับจะเป็นไปตามกระบวนการของทีมแพทย์
จะใส่ถุงซิปแบบมิดชิดแต่ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนครับแต่ศพก็นะฮะ
ไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นเขาบอกแบบนั้นแต่ยอมรับว่ามีน้ำเหลืองไหลออกมาไม่มาก
เจ้าตัวบอกว่าพระบิดาไม่อนุญาตครับ
ขณะที่ญาติเจ้าของศพเนี่ยนะเปิดเผยบอกว่า
แม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วสามปีด้วยโรคชรา
จากนั้นได้ขออนุญาตพระบิดาเอาร่างแม่ไว้ตรงสถานที่แห่งนี้
เชื่อว่าแม่จะไปสบายไม่ได้ทุกข์ทรมาน
โดยมีพระบิดาประกอบพิธีให้

และจะเป็นคนตัดสินว่าจะต้องชาปนกิจวันไหน
นอกจากนี้นะครับบางวันนะครับศพจะส่งกลิ่นออกมานะฮะ
เป็นดอกมะลิด้วยนะนะฮะตามความเชื่อหรือความศรัทธาของลูกศิษย์ที่นับถือ
แล้วก็จะเอาน้ำเหลืองที่หยดออกมาจากศพนั่นแหละ

ต่อมานางอำพรจำรัฐแนวผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลดงกลาง
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เข้ามาตรวจสอบด้วย
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าศพทุกศพแจ้งตายแล้วจริง
โดยผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองยกเว้นศพของทารกนะฮะไม่มีใครแจ้ง
ขณะเดียวกันนะครับสิบศพที่เหลือมีการแจ้งว่า
จะนำไปประกอบพิธีชาปนกิจแล้วก็ฝังตามขั้นตอน
แต่ไม่ทราบมาก่อนว่าคนในสำนักแห่งนี้เก็บศพเอาไว้

ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยอีกว่า
สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
ไม่มีใครเป็นผู้ครอบครองครับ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
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะร้อนถึงผู้ว่าแน่นอนลงพื้นที่เลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินายไกรสอนกองฉลาด
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินายชาญชัยสอนศรีวิชัย
พร้อมกับตำรวจสาธารณสุขจังหวัด
กรมการปกครองลงพื้นที่พร้อมหมอปลาเลยนะคะ

คือไปคุยกับนายนาธีคนนี้เจ้าของสำนักอะค่ะ
ก็อันดับแรกต้องบอกลูกสำนักก่อน
ให้คำแนะนำด้านสุขอนามัยว่า
อันนี้คือเอาตัดเรื่องความเชื่อออกไปก่อนนะ

อันนี้มันไม่ถูกสุขลักษณะอย่างแท้จริงเลย
ก็เตือนบอกว่าเชื่ออะไรก็เชื่อได้
แต่ว่าขอให้อยู่บนหลักการของเหตุผลด้วยอย่างงมงาย

เป็นข้อหากระทำผิดพรบควบคุมโรคติดต่อ
เพราะว่าคนในสำนักไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลย
เดี๋ยวก็จะต้องมีการพิจารณาข้อกฎหมายอื่นด้วยนะคะ
และจะมีการอายัดศพทั้งสิบเอ็ดศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกทีนึง
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย

ถ้าผิดจริงลื้อทั้งหมดนะคะ
วันนี้ก็คือนายนาธีโดนรวบอะค่ะ ครับ
ก็มีการฝากขอบคุณไปที่หมอปลาด้วยที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ส่วนตัวผู้ว่าบอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพื้นที่แห่งนี้มีสำนักปฏิบัติธรรมประหลาดแบบนี้ด้วย โอ้ จริงๆก็เป็นเรื่องน่าอายนะฮะว่าเอ๊ะอยู่หมอปลาอยู่ตรง
แปลว่าพื้นที่แห่งนี้มีสำนักฝัศจิบัตรทำประหลาดแบบนี้ด้วย
เป็นอุทาหรณ์พุทธศาสนาเราสอนสองเรื่องเรื่องศรัทธาแล้วก็เรื่องปัญญา มีศรัทธาอย่างเดียวมันก็งมงายไม่ใช้ปัญญาเนี่ย มีปัญญาอย่างเดียวไม่มีศรัทธามันก็จับจดไม่ทำสักทีมันต้องคู่กันทั้งทั้งศรัทธาและปัญญา
ทีนี้ผู้ว่ากับฝ่ายปกครองและตำรวจสภ.คอนสารเลยวางแผนกันอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ เชิญตัวนายนาทีคนนี้ค่ะเจ้าของสำนักไปสอบปากคำที่โรงพัก หลังจากที่ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันผิดพรบควบคุมโรคติดต่อนะคะบรรยากาศตอนควบคุมตัวต้องฝ่าวงล้อมลูกศิษย์เข้าไปนะแล้วก็ต้องมีการยกมือไหว้ก่อนจะเชิญตัวด้วย
ไม่เป็นไร
ครับแจ้งหมายสารก่อนครับ

ไม่ยอมให้พาพ่อเขาไปอะค่ะ
แล้วจังหวะที่พาตัวนายนาธีขึ้นรถเนี่ยทีมข่าวก็สอบถามว่ากลัวไหม
กังวลว่าจะถูกดำเนินคดีอะไรหรือเปล่า
เจ้าตัวก็บอกว่าไม่กังวลก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
ส่วนลูกศิษย์ลูกหาก็ตะโกนด่าเลยบอก
ทำไมทำกับพ่อฉันแบบนี้

มีหมายศาลบ่ ฮะ ไม่สอบที่นี่ก็ได้ไม่จำเป็น อยากดังสงสัยจะอยากดังแบบนี้ เอาไป

จับได้ยังไงอะ เสียใจที่ อืมอืม

นี่ค่ะก็จริงลูกศิษย์ลูกหาตามไปถึงที่โรงพักเลยนะคะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เชิญตัวในนาทีไปสอบปากคำที่สพคศลูกศิษย์ก็ตามไปถึงที่นั่นแหละ
ด่าหมอปลายกใหญ่เลยนะคะด่าทีมงานทั้งทีมข่าวทั้งเจ้าหน้าที่นี่นี่
ก็คือจะไม่ยอมให้พาไปให้ได้เนี่ยเห็นไหมคือถึงขั้นดึงล้างรถกระโดดขึ้นรถตำรวจไปอีกนะ

ทีนี้ลูกศิษย์คนนึงเขาเอารองเท้าผ้าคลุมลายเสือแล้วก็ไม้เท้ามาส่งให้นายนาทีระหว่างสอบปากคำ
แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้าไปเพราะว่ากลัวว่าจะวุ่นวายระหว่างการสอบปากคำนะคะ
ซึ่งผู้ว่าก็ มีการสั่งให้ หน่วยงานความ มั่นคง ปิดล้อมพื้นที่ สำนักนี้เอา ไว้ก่อนจนกว่า จะตรวจ สอบเสร็จ อัน นี้ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาเอา เสื้อผ้า ไปครับ
ส่วนคุณยายน้อยวัยแปดสิบปีที่ลูกสาวมาร้องเรียนกับหมอปลาล่าสุดคุณยายยอมกลับบ้านกับลูกๆแล้วนะคะ
ก็เลยนำตัวคุณยายกลับไปขอนแก่นแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะครับยืนยันว่า
ปัสสาวะอุจจาระรวมถึงสิ่งปฏิกูลที่มันออกมาจากตัวเราเนี่ย
มันเอากลับไปกินไม่ได้จะไปรักษาโรคไม่ได้

รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ

แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์

ที่เอาปัสสาวะอุจจาระเสมหะสิ่งปฏิกูล

มันสกปรกทั้งนั้นนะเต็มไปด้วยเชื้อโรคทั้งนั้น
ทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่แนะนำให้เอามาบริโภค

กรณีดังกล่าวถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ
เนื่องจากอุจจาระปัสสาวะเสมหะและขี้ไคล
เป็นของเสียที่ขับออกจากร่างกาย
ซึ่งอุจจาระจะมีเชื้อโรคชนิดต่างๆ
ทั้งเชื้อแบคทีเรีย พยาธิและปรสิต
ขณะที่เสมหะอาจเป็นพาหะนำตัวอ่อนของพยาธิลำไส้

ก็อาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคและสารเคมีชนิดต่างๆ

ดังนั้นการทานอุจจาระปัสสาวะเสมหะ และขี้ไคล
จึงมีผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอนครับ
และมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะรับเชื้อต่างๆ
เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งหากเป็นเชื้อที่รุนแรง
หรือมีอาการรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิคงจะต้องตาม
อะไรนะเช็คลูกละนาดอย่างที่ท่านบอก
ใช่ค่ะขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านจริงนะคะไม่ว่าจะทานข้าวเสร็จแล้ว
กำลังทานอยู่หรือยังไม่ได้ทาน อิ่มไปเลยทีเดียวนะคะ ครับ ฮะ